ช่วงหลังเวลามีข่าวคนจีนถูกอุ้มรีดไถส่วนใหญ่จะเห็นว่าเป็นชาติเดียวกัน
คือจีนอุ้มจีนรีดไถกันเองใช่ไหมคะ แต่เคสล่าสุดนี้นะคะเป็นคนไทยหกคนอุ้มชาวจีน ครับ
หนึ่งคนไปรีดไถเงินสามล้านกว่าบาท
พีคที่หนึ่งคือต้นเรื่องคนก่อเหตุคืออดีตผู้ประกวดนางงาม
พีคที่สองคนจีนที่โดนอุ้มมีหมายจับเพราะเป็นจีนเทา
นี่คือกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ากล้องวงจรปิดนี้จะเห็นว่าคนก่อเหตุสองคนคือกบกับโจอะค่ะ
กำลังขนรังใบใหญ่พี่อุ๋ยเป็นรังเหมือนรังพลาสติกอะค่ะ
ใส่รถเข็นแล้วก็เข็นออกจากคอนโด
ซึ่งรังนี้มีคนอยู่ ในรังเนี่ย

นี่คือห้องพักย่านสาธรณ์นะคะ

วงจรปิดนี้นี่เห็นไหมเขาพยายามดิ้นจนเข้าของกระเด็นเห็นไหมคะ
วงจรปิดนี่คือสิบสี่เมษายนนะคะ
ห้องพักของผู้เสียหายอยู่ชั้นสิบเจ็ดคอนโดมิเนียมย่านสาธรณ์
เอาลงลิฟต์มาไปลานจอดรถแล้วก็เนี่ย

พาไปไหนรู้ไหมคะไปหัวหินค่ะ
แน่นอนไม่ได้พาไปเที่ยวไปขังแล้วซ้อมทรมาน
พาไปขังอยู่ที่หัวหินซ้อมข่มขู่ทรมาน
แล้วให้วีดีโอคอลหาเพื่อนชาวจีนบอกห้ามแจ้งความ
และบังคับให้โอนเงินเข้าบัญชี
บัญชีเนี่ยบัญชีชื่อในกบให้โอนสองครั้งในกบคือคนที่ใส่หมวกที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะคะ

และให้โอนอีกครั้งครั้งที่สามเข้าบัญชีของผู้หญิงที่ชื่อตาอีกหนึ่งล้านสามหมื่นบาท
รวมเป็นเงินทั้งหมด สามล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท
ตำรวจทำงานไวมากนะคะอายัดเงินไว้ได้เนี่ยสองล้านสามแสนบาท
หลังจากที่มีการนัดปล่อยตัวในหวังค่ะ
ปรากฏว่ามีผู้ร่วมขบวนการเนี่ยหกคน

นายกบกับนายจูนนะคะนายกบคือคนที่เป็นเจ้าของบัญชีที่รับโอนสองครั้งแรก
และเป็นคนที่เป็นคนไปเอาในหวังยัดใส่กล่องลงมาลานจอดรถคนใส่หมวก
นั่นคือกบจูนคืออีกคนนึงทีนี้เขาบอกตัวต้นเรื่องจริงจริง
คือเหตุการณ์นี้มันเริ่มมาจากเมื่อวันที่สิบห้าเมษายน
เพื่อนของในหวังเนี่ยเขาไปแจ้งความ ว่าในหวังเนี่ยถูกจับไป ค่ะ
แล้วถูกรีดเงิน เขาก็เลยมาไล่ดูกล้องวงจรปิด ใช่
แล้วก็เลยมาเจอคืนวันที่สิบสี่ เนี่ยก็มีซึ่งซึ่งสองคนนี้คือคนที่ถูกจ้างมาอีกทีนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะกบกับโจ ใช่ค่ะ ให้มาเอาตัวในหวัง
ก็เลยบุกเข้าไปในห้องเขาแล้วก็เอาจับเขามัดมือมัดเท้ายัดใส่กล่องแล้วก็เข็นไปขึ้นรถ
ใช่แบบนี้เลยเนี่ยเข็นเป็นสิ่งของอะ แล้วก็เอาเข้าไปหัวหิน
เอาไปซ้อมข่มขู่ทรมานแล้วก็ให้วีดีโอคอลหาเพื่อนให้เพื่อนโอนเงินให้ เพื่อนก็เลยไปกลัวเพื่อนจะตายอะ
ใช่ แต่ก็โอนเงินให้ สามล้าน เก้าแสน ก็เลยไปแจ้งความ อ่าแต่ก็ โอนเงินให้
แล้วตำรวจเขาก็เลยไล่ตรวจสอบจนไปตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ ใช่ค่ะ
กบเนี่ยโดนจับได้แล้วอีกคนนึงคือจูนแต่โจนี่ยังจับไม่ได้นะคะ
แล้วก็ตาที่เป็นเจ้าของบัญชีที่โอนครั้งที่สามนั่นก็ยังจับไม่ได้ อืม
ตอนแรกจับได้แค่กบกับจูนแต่ตัวการต้นเรื่องจริงคือน้ำเพชร
น้ำเพชรคือแฟนอดีตแฟนของหวัง นี่ แฟนเก่าของหวัง
นี่คือน้ำเพชรอดีตผู้เข้าประกวดเวทีมิสแกรนด์เป็นมิสแกรนด์เอ่อ
เป็นอดีตผู้เข้าประกวดมิสแกรนดสุพรรณบุรี ซึ่งเธอก็มีข่าวมาตลอดนั่นแหละ
ใช่ค่ะทุกคนรู้จักจำชื่อได้แน่นอน อืม
คือเรื่องของเรื่องน้ำเพชรรู้จักกับในหวังเคยคบกัน ครับ
บกันปีนึงแล้วก็เลิกกันไปสามเดือนแล้วกลับมาคบกันใหม่
คือรู้ว่าในหวังมีทรัพย์สินมีเงินเยอะและในหวังเป็นกลุ่มจีนเทา
มีหมายจับจากทางการจีนเลยตัดสินใจอุ้มไปรีด
เพราะรู้ว่าไม่กล้าแจ้งความแน่ เพราะเขาเคยเป็นแฟนกันเคยอยู่ด้วยกัน
เขาก็เลยรู้ เลยรู้ข้อมูลคือกะว่าถ้าแจ้งความอะ
หวังก็ต้องโดนไปด้วยเพราะตัวเองมีหมายจับจากจีนอยู่แล้ว
คิดว่าไม่กล้าแจ้งความก็เลยทำ
ไอ้ที่เลิกไปสามเดือนแล้วกลับมาคบกันใหม่เนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่กลับมาคบกันใหม่
เพราะตั้งใจจะก่อเหตุนี้หรือเปล่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะที่กลับมาคบกันใหม่เนี่ยมีเพื่อนชายคนสนิทอยู่ด้วย
น้ำเพชรเนี่ยมีเพื่อนชายคนสนิทอีกคนนึงแล้วด้วย ก็เลยวางแผนกันอุ้มรีดทรัพย์
ส่วนอีกสองคนที่ยังหนีอยู่เนี่ยก็คือตากับโจนะคะ
เบื้องต้นตอนที่จับกบกระจูนได้ตำรวจก็คุมตัวในกบออกจากห้องขังสอนอลุมพินี
ชี้รถที่ใช้ก่อเหตุไปจำลองเหตุการณ์
บก็ยอมรับสารภาพทั้งหมดว่าถูกจ้างมาจากเพื่อนชายคนสนิทของน้ำเพชรนี่แหละ
แต่ไม่ตอบว่าได้ค่าจ้างเท่าไหร่แล้วทำไมถึงร่วมก่อเหตุด้วย
วิธีการก็คือร่วมกับโจที่เห็นในกล้องวงจรปิด
จับในหวังลงไปนอนในกล่องพลาสติกที่ซื้อมาในลักษณะนอนตะแคงงอขา
มัดเท้ามัดมือไพ่หลังแล้วจังหวะที่พาไปหัวหินอะ
ก็คือยังยัดอยู่ในกล่องนี่แหละแต่เปิดฝาออกเพื่อให้หายใจได้
แล้วก็แก้มัดเชือกซึ่งในหวังก็ยอมไปด้วย
ตลอดเวลาเดินทางในหวังมีสติรู้ตัวตลอดเวลา
แล้วพอไปอยู่ที่รีสอร์ทเขาอ้างว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกันแล้ว
ตอนขึ้นรถแกะออกแกะมือออก ให้นั่งเลยว่าอะไรไง
แต่กล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องแต่ว่าไม่ได้มัด
ตอนนั้นเราทำอะไรเขาอะตีเขาหรือว่ายังไงวางยาหรือยังไง เขาไม่ถือไม่ลงมา ให้ค่าจ้างเราเท่าไหร่พี่
สอบประวัติในหวังนะคะก็เป็นผู้ต้องหาจริง
เป็นผู้ต้องหาคดีช่อกงมูลค่า สิบสอง ล้านหยวน

ตอนนี้กักตัวไว้ที่ตมเตรียมผลักดันออกนอกประเทศแล้ว
ทีนี้ล่าสุดวันนี้ตำรวจจับตัวน้ำเพชรได้
จับตัวน้ำเพชรพร้อมกับเพื่อนชายคนสนิทได้นะคะ
ที่ห้องพักที่ใช้กบดานในย่านทองหล่อค่ะ
ที่เห็นในกล้องวงจรปิดที่ว่าขับตามกันออกไปตอนเอาตัวในหวังไปแล้วอะนะคะ อ่า
สอบสวนทั้งคู่ยอมรับสารภาพนะคะ ว่ายังไง
ว่าทำจริงน้ำเพชรเล่าแบบนี้ค่ะ
คือเคยคบกับในหวังใช่ไหม

ในหวังให้ค่าเลี้ยงดูเธอเดือนละหนึ่งแสนบาท
แล้วเธอก็รู้ข้อมูลเรื่องที่ว่ามีหมายจับทำจีนเทาต่างนานา
ก็เลยอะเห็นช่องทางประกอบกับตัวเองมีเพื่อนชายคนสนิท
เธอเรียกว่าแฟนแต่ก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นเพื่อนชายคนสนิท
ซึ่งเธอบอกว่าเพื่อนชายคนสนิทคนนี้ งานการไม่ทำติดพนัน
คือได้ค่าเลี้ยงดูจากหวังแสนนึงและมีเพื่อนชายคนสนิทที่งานการไม่ทำ
เล่นการพนันไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง เลยคิดอุ้มรีดนายหวัง
แล้วก็เกิดเป็นขบวนการนี้ขึ้นมา ตำรวจเนี่ยบอกว่าอายัดเงินเอาไว้ได้
บาทใช่ไหมคะแปลว่ามันหายไปอีกหนึ่งล้านหกแสน
ทั้งคู่บอกว่ากดหนึ่งล้านหกออกมาใช้จ่ายแล้วก็แบ่งให้ทีมไปหมดแล้ว
อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดยังเหลืออีกสองคนนะคะ
คือโจกับตาที่ตำรวจต้องขยายผลแล้วจับตัวให้ได้
คือทีมก็คือทีมที่จ้างมาให้อุ้มในหวังนั่นแหละ ใช่ค่ะ
รถบีเอ็มคันคันสีขาวที่ที่น้ำเพชรใช้เนี่ยเธอก็บอกว่าก็ในหวังก็ซื้อให้เธอใช้
นี่ไงก็ให้เงินเลี้ยงดูก็เขาเลิกกันไปสามเดือนแล้วกลับมาคบกันใหม่